มาดูเรื่องของการเปิดโอกาสทางการศึกษา
ให้กับเด็กนักเรียนกันบ้างนะครับซึ่งวันนี้ไทยรัฐ
แล้วก็มูลนิธิไทยรัฐจะทำพิธีเปิดโรงเรียน
ไทยรัฐวิทยาร้อยห้าเชือกม่วยวิทยานะครับที่จังหวัดน้องคาย
อย่างเป็นทางการพาคุณผู้ชมไปรู้จักโรงเรียน
แห่งนี้จากรายงานของเราครับ
เสียงเพลงชาติไทยที่พร้อมเพรียงของเด็กๆโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยห้าเชือกมวยวิทยาจังหวัดหนองคายดังขึ้น
นี่คือความภาคภูมิใจอีกหนึ่งของชาวไทยรัฐวิทยา
ด้วยโรงเรียนแห่งนี้ก่อสร้างมา แปดสิบ ปีแล้ว อาคารเรียนเริ่มทรุดโทรม
เมื่อไทยรัฐและมูลนิธิไทยรัฐคัดเลือกโรงเรียนเชือกม่วยวิทยา
เข้าโครงการโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนในชนบท
และเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหนึ่งร้อยห้าเชือกม่วยวิทยา
ตามประกาศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตหนึ่ง
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน
โดยหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนขนาด สอง ชั้น แปด ห้องเรียน
พร้อมครุพันธ์และป้ายโรงเรียน โดยใช้ชื่อว่า
อาคาร หนึ่งร้อย ปีกำพลวัชรพล ด้วยงบประมาณทั้งสิ้น สี่ล้านแปดแสนสองหมื่น บาท
นำความภาคภูมิใจมาสู่เด็กๆคุณครูและชาวชุมชนแห่งนี้
เป็นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษาของเด็กในชนบท
แล้วสามารถดึงความสามารถของพวกหนูออกมาได้เยอะมากค่ะ

เช่นการรำการร้องเพลงหรือเป็นการพูดข่าวอ่านกรเนี่ยค่ะ
กิจกรรมพี่เลี้ยงน้องที่ดำเนินตั้งแต่ชั้นอนุบาล
พร้อมหลักสูตรการเป็นพลเมืองดีและสื่อมวลชนศึกษา
ทำให้เด็กมีทักษะการใช้ชีวิตที่ดีขึ้น
ยังจะต้องมีทักษะวิชาชีพนะคะ
เพื่อที่จะให้พวกเขานำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
วัชรพลที่อยากเห็นเด็กๆไทยรัฐวิทยาทุกคนเป็นทั้งคนดีและคนเก่งค่ะ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา หนึ่งร้อยห้า เชือกม่วยวิทยา จังหวัดหนองคาย
นับเป็นโรงเรียนไทยรัฐวิทยาแห่งที่สี่ที่สร้างขึ้นใหม่
เป็นส่วนหนึ่งของการเฉลิมฉลองในโอกาสนายกัมพลวัชรพล
อดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ได้รับยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีผลงานดีเด่นด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชน
นำความภาคภูมิใจมาสู่ชาวไทยรัฐวิทยาเป็นอย่างยิ่ง
เราไม่แปลกใจเลย ที่ยูเนสโกซึ่งเป็นสมาคม นะครับ
เป็นหน่วยงานหนึ่งของโลก ยอมรับประกาศท่านเป็นบุคคลดีเด่น นะครับ
ทางด้านการศึกษา เพราะท่านได้เกื้อหนุนได้เกื้อกูลได้ส่งเสริมและวางรากฐานทางการศึกษา
โดยเฉพาะเด็กในชนบทและห่างไกลนะครับ
เพราะฉะนั้นเรามีความภาคภูมิใจและชื่นชมศรัทธาในอุดมการณ์และปณิธานของท่านอย่างยิ่งเลยครับ อนุสรณ์ทองเหลือถ่ายภาพ สุภัตราศรีปัจฉิม ข่าวไทยรัฐทีวี